แล้วคุณได้สัญจรใช้รถขับอยู่ที่ตำบลควนลังอำเภอหาดใหญ่หรือเปล่า
ถ้าใช่ส่งข้อความบอกหาขวัญหน่อย
แล้วบอกสิว่าคุณเจอผู้ชายคนนี้ไหม

ยิงค่ะ ยิงหนังสติ๊กเป็นว่าเล่น
เดี๋ยวนะยิงตรงถนนเนี่ยนะ ยิงใส่รถนะคะคุณ
อ้าวอย่างนี้รถก็อันตรายสิครับ
ยิงเขาไปทั่วคุณคุณคิงก็เลยถามไงคุณผู้ชม

ขับรถไปมาใครจะไม่กลัวบ้าง
มีคนบันทึกภาพเอาไว้ได้ผู้ชายคนนึงลักษณะผอมสูง
อายุประมาณสักสามสิบสามสิบห้าปีค่ะ
เดินอยู่แถวถนนสนามบินลบบุรีราเมศ
ที่ตำบลควนลังอำเภอหัดใหญ่สงขลา

ไม่ได้สนใจรถเลยว่าจะเกิดอุบัติเหตุไหมรถจะชนหรือเปล่า
ไม่พอเก็บก้อนหินบ้าง
แล้วก็ไล่ยิงใส่รถชาวบ้านที่เขาผ่านไปมา
ทีนี้ทางด้านของวัดที่ร้อยตรีหญิงวลีฉายห้อง
หรือว่าคุณวาวาอายุสามสิบสองปี

เล่าให้เราฟังแบบนี้บอกว่า

แล้วไปเจอผู้ชายคนนี้อยู่หน้าปากซอย
ก็เห็นแล้วเอ๊ะลักษณะเขาทำอะไรเหรอ

แล้วเดินจากตรงนั้นมาถึงสามแยกไฟแดง
เห็นยิงหนังสติ๊กไม่หยุดเลย

รีบหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายเอาไว้เป็นหลักฐานก่อน

เพราะกลัวมันจะเป็นอันตรายต่อชาวบ้าน
ตำรวจมาไม่ทันผู้ชายคนนั้นเดินหายไปแล้วคุณ
วอนเจ้าหน้าที่ตามจับตัวมานะ
เพราะจะได้เอาไปบำบัดรักษาก็ไม่รู้ว่าเขาป่วยหรือเปล่าด้วยค่ะ
ช่วยดูที่บ้านให้หน่อยแบบเผื่อจะได้เอาเขาไปบำบัดเอาเขาไปรักษาเขาเคยยิง หนังสติ๊กใส่หลอดไฟหน้าบ้านแต่อ่านั่นก็คือหนึ่งเหตุการณ์นะคะแล้วก็อีกเหตุการณ์หนึ่งคือกลับบ้านมาหลังเลิกงานแบบช่วงประมาณทุ่มสองทุ่มอะค่ะเขาก็แบบมีการแซวเราเราก็กลัวว่าเออเดี๋ยวเขาจะมาทำอะไรไม่ดีไม่ร้ายกับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไปที่ทางด้านของ เจ้าของร้านซักผ้าที่หนึ่งบ้างค่ะ เขามี อาการ

เดินผ่านหน้าร้านของพี่เข้าไปประจำเลย

แล้วก็หันไปฝั่งตรงข้ามแล้วก็เห็นยิงหนังสติ๊กใหญ่เลย
แต่ไม่รู้หรอกตอนนั้นว่าเขาทำอะไรเขายิงอะไร
เพราะเห็นไกลยืนดูสักพัก
พี่เขาบอกพี่กลัวพี่ก็เลยรีบเดินหลบเข้ามาข้างในค่ะ
ถามว่ากลัวไหมก็ถ้าหากเขาเกิดคุ้มคลั่งขึ้นมา
ก็กลัวเหมือนกัน อ่าแต่ ถ้าหากหน่วยงานมาดูแลก็คงดีมั้งนะดีกับตัวเขาด้วยแล้วก็ ดีกับคน ทั่วๆไปด้วย ถ้าหากอ่าสมมติว่าโดนคนโดนอะไรมันก็เนาะรถมันจะผ่านตลอดไงแล้ววันนั้นฝนตกเขาก็มานั่งกลางฝนเลยแล้วเขาก็ยิง อืม กิน ชุมชนด้วย อ๋อ
เจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะขวัญย้ำอีกทีแล้วกันนะคะ
เขาบอกพี่กัดมาว่าผู้ชายคนนี้จะอยู่แถวถนนสนามบิน
ลพบุรีรามเมษตำบลควนลังที่หาดใหญ่
รบกวนนะเจ้าหน้าที่ตำรวจในพื้นที่ไปดูแลหน่อยนะคะ
น่ากลัวมากน่ากลัวทั้งสำหรับคนที่ใช้รถใช้ถนนใช่
เพราะอาจจะ โดนหนังสติ๊กยิงใส่ และตัวเขาเองอาจจะถูกรถเฉี่ยวชนด้วยนะครับ ใช่ ถูกค่ะ อืม